คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
ขอนแก่นแก๊งยาบ้าเหิมยิงต่อสู้ตำรวจ
ก็เลยถูกยิงสวนกลับบาดเจ็บก่อนยอมมอบตัวนะครับ
ของกลางเป็นยาบ้าได้สามหมื่นเมตรครับ
นาทีตำรวจเข้าควบคุมตัวแก๊งค้ายา
ก็คือนายวิเชียนแสนวิเศษนายนิธินันพันมุก
แล้วก็นายนันทพลโทนผุยนะครับ
บริเวณป่าละเมาะริมถนนมิตรภาพพื้นที่หมู่สิบตำบลคำม่วง
อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น

จากการยิงต่อสู้กับชุดจับกลุ่ม
จากนั้นพลตำรวจตรีพรมนัทเขตฮามคำภัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น

พร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวน สิบห้า มัตต์รวม สามหมื่น เมตร
ทั้งสามคนนั้นถูกจับขณะขับรถกระบะ

ตามเสาหลักกิโลเมตรริมถนนมิตรภาพ

เพื่อให้ขบวนการมารับยาเสพติดต่อไป
หรือว่าให้ลูกค้ามารับต่อนะฮะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การตรงกันว่า

เจ๊มนเป็นเอเย่นค้ายาบ้าชาวสวรรณเขต
ให้นำยาบ้าจำนวนหกสิบมัตต์มาส่งให้ลูกค้าในพื้นที่ภาคอีสาน
จุดสุดท้ายคือที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ขณะจอดรถรอลูกค้าก็ถูกตำรวจล้อมจับ
เกิดความกลัวครับจึงขับรถหลบหนีจนรถพลิกคว่ำ
แล้วก็พยายามที่จะยิงต่อสู้กับตำรวจ

ทำให้หนึ่งในสามของคนร้ายเนี่ยนะครับ
ถูกยิงที่ขาบาดเจ็บ

หลังแถลงข่าวทั้งสามคนก็ถูกส่งตัวดำเนินคดีต่อไปนะครับ